คุณผู้ชมคะนอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วเป็นนักกีฬาแล้ว
อย่างที่เราเห็นนะครอบครัวนี้โอ้โหไปไหนไปกัน
ตั้งแต่ลูกยังตัวเล็กพอโตเป็นนุ่มเป็นสาว
พี่พีชก็ยังคอยดูแลไม่ห่างค่ะ
แถมยังผลักดันลูกแต่ละคนไปสู่เส้นทางที่ตัวเองชื่นชอบด้วย
ส่วนเรื่องความหวานกับพี่เจงภรรยาคนสวยก็ไม่เคยหมดเลยจ้า
ล่าสุดพี่พีชเพิ่งจะฉลองแต่งงานครบรอบยี่สิบเอ็ดปี
รักเราไม่เก่าเลยนะโดยบอกผ่านสื่อไปว่ายังรักกันเหมือนเดิม
เพิ่มเติมก็คือโฟกัสไปที่ลูกค่ะ
ตอนนี้เนี่ยกำลังปลูกบ้านใหม่แถวรังสิตให้ใหญ่กว่าเดิม

เพื่อเป็นของขวัญให้กับพี่เจงภรรยาสุดที่รักนั่นเองค่ะ

ปีก็จริงก็รักกันเหมือนเดิม
จริงพอโมเมนต์นี้ก็อยู่กันเหมือนเพื่อนแล้ว
แล้วก็ทั้งสองคนก็จะโฟกัส

อันนี้กำลังทำบ้านหลังใหม่ของเขา

ก็ไปซื้อบ้านเพื่อที่จะดูแลธุรกิจ
เดี๋ยวรอดูเลยนะคะว่าบรรยากาศการขึ้นบ้านใหม่จะเป็นยังไงเนอะ
นะคะคู่รักคู่นี้เขาก็ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ
จนแบบว่าลูกโตไปหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะ